เอาคุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องของรถกระบะคันหนึ่ง
ซึ่งจริงมันก็มีภาพจากกล้องเนี่ยบันทึกภาพไว้ได้ชัดเลย
คุณตาคนหนึ่งขี่จักรยานเหมือนพยายามจะขี่จักรยานแล้วมันเป็นถนนสี่เลน
มันกว้างมากนะสี่ เลนอะขี่ จักรยานจากฝั่งเนี้ย ใช่ ค่ะ
แล้วจะข้ามไปตรงเกาะกลางปรากฏรถกระบะคันนึงมาทางตรง
ชนคุณตากระเด็นตัวลอยเสียชีวิตแล้วรถคือคนขับหนีไป
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันมีเหตุการณ์ที่พีคซ้ำซ้อนอีก
เพราะไอ้คนขับรถกระบะที่หนีไปไปชนมอเตอร์ไซค์อีกด้วยนะคะ

โอ้โหคือภาพมันหวาดเสียวจริงจริงค่ะ
คือเห็นภาพแล้วมันน่ากลัวมากเนี่ยลองดูสินะคุณผู้ชม
คือคุณตาคนนี้อายุแปดสิบเจ็ดปี ตายแล้ว
แล้วโดนรถคันนี้ชนจนตัวกระเด็นลอยขึ้นมาอยู่บนหน้ารถกระบะเลยด้วยซ้ำ
ค่ะ แต่คนขับหนีนะคะนี่แหละหลังชนเสร็จเร่งเครื่องหนีไปเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าตลาดสหกรณ์การเกษตรค่ะ
อยู่ที่อำเภอศรีประจันทร์ แล้วคนที่ถูกชนก็คือคุณตาสว่างเรไรอายุ แปดสิบเจ็ด ปี
คุณตาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะขออภัยด้วยนะ
สภาพร่างนี่แหลกเละกระดูกหักหลายแห่ง
และร่างของคุณตายังถูกรถกระบะคันนี้ลากไปอีกกว่าห้าสิบเมตร
รถกระบะคันก่อเหตุคุณผู้ชมคะขับหนีไปแต่หลักฐานที่มีคือ
มีป้ายทะเบียนรถตกอยู่ ป้ายทะเบียนผอพึ่งขอไข่ห้าแปดสามสี่สุพรรณบุรีค่ะ ค่ะ
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุทีนี้กลายเป็นว่าพอขับหนีไป
คุณผู้ชมรู้ไหมว่ารถกระบะคันนี้เขาคงจะไปด้วยความรีบจริง
เพราะรู้ว่าตัวเองทำผิดมาใช่ค่ะดันกลายเป็นไปก่อเหตุอีกค่ะ
ไปชนเข้ากับจักรยานยนต์ที่เขามากันพ่อแม่ลูกสามคน
และสามคนนี้ในครอบครัวเขาได้รับบาดเจ็บนะคะซึ่งไปชนเขาที่ไหน
หนีจากจุดแรกไปชนจักรยานยนต์นะคะที่สามแยกทุ่งตะเพียนที่อำเภอสามโก้
ก็เท่ากับว่าเป็นอุบัติเหตุรอบที่สองนะในเวลาไล่เลี่ยกัน ค่ะ
แล้วมีคนเห็นเหตุการณ์อะเขาถ่ายคลิปเนี่ย
ถ่ายคลิปเก็บไว้ได้ด้วย ทีนี้พอชน จักรยานยนต์เสร็จ ค่ะ
เขาทำยังไงเ ขาหนีต่อ ทีนี้ย้อนเข้าไปที่เขตอำเภอศรีประจันที่เกิดเหตุที่แรกอืม หนีต่อ
แล้วเขาเอารถไปทิ้งริมคันนาแบบนี้ถามว่าตัวอยู่เหรอไม่อยู่หรอกค่ะ
ไปไหนไม่รู้แต่ทำไมรู้ไหมมีชาวบ้าน
ชาวบ้านนี่แหละเห็นเลยบอกเห็นหน้าคนขับชัดเจน
แล้วรู้ด้วยว่าเป็นผู้ชายลักษณะหัวเกลียนรูปร่างใหญ่แต่ตัวเปียกน้ำ
ขึ้นมาอาจจะขึ้นมาจากน้ำนะแล้วเห็นมีโทรศัพท์สีแดงอยู่เครื่องหนึ่ง
ชาวบ้านบอกตอนแรกสงสัยเอ๊ะทำไมถึงมาเล่นน้ำแถวนี้ไม่เอะใจอะไร
ก่อนจะเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตามหารถแล้วรู้นั่นแหละค่ะ
ตอนนั้นว่ารถคันนี้ไปชนคนตายแล้วหนีแต่คุณผู้ชมคะ
ตำรวจรู้ตัวแล้วนะคนที่ครอบครองรถแต่อย่าลืม
ครอบครองรถที่เป็นชื่อกับคนก่อเหตุอาจไม่ใช่คน เดียวกัน ใช่ ค่ะ
คนครอบครองรถมีชื่อว่านายพานุวัฒน์วงสุวรรณอายุยี่สิบปีและล่าสุดนะคะ
เจ้าของรถคันนี้มาเจอกับตำรวจแล้วและบอกเลยว่า
ผมไม่ใช่คนขับรถวันเกิดเหตุ แต่คนที่ขับเป็นพ่อเลี้ยงของผมเอง
เอารถเนี่ยออกไปขับเมื่อวานแล้วหายไปเลยจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัว
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมมันมีพลเมืองดีคนหนึ่งค่ะ
เขาขับรถกระบะสีม่วง คุณพี่พลเมืองดีคนนี้ชื่อว่าคุณหนึ่งนะคะ
พี่หนึ่งเนี่ยเขาขับรถตามผู้ก่อเหตุนี่
คือตอนที่เกิดเหตุที่ไปชนคุณตาที่แรกอะพี่ปอ ค่ะ

เขาก็เลยตามตัวรถกระบะสีดำขับตามไปเรื่อยๆแต่ทีนี้เหมือนรถกระบะสีดำพยายามเร่งเครื่องหนีไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วทีนี้มันมีจังหวะคุณหนึ่งเล่าแบบนี้ว่าจงไปจนถึงประมาณแยกวังยางนี่เห็นไหมเห็นไหม
เขาตาม แล้วเห็นไหมใช่เขา มาทีหลังแต่เขา รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อ๋อ น่ะคันสีม่วง ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าคนขับรถกระบะคันสีดำที่ก่อเหตุอะยื่นของบางอย่างออกมาจากกระจก
ฟังค่ะ ค่ะ และเห็นว่าเราถูกไล่ยิงมาด้วย
ผมไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นแบงค์กันหรือเปล่านะ อ๋อ
เพราะผมจะขึ้นประกบตรงช่วงแยกวังยาง ขึ้นประกบหน้าไปเกินปุ๊บแล้วก็ มันมี
ปากแหลมๆออกมาแล้วเราสัญชาติเราลง แล้วก็ดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะ โอ้
เนี่ยเนี่ย เออเขาบอกว่ายื่นอะไรบางอย่าง ค่ะ
เขาบอก ปากแหลมๆ แต่ได้ยินเสียงโป๊ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะ อืม ค่ะ อืม
หรือเปล่านะอ่าหลังจากนั้นนะคะคุณหนึ่งเองก็เลยชะลอรถแล้วขับตามไป
เรื่อยแต่ทีนี้เนี่ยรถคันก่อเหตุเนี่ยก็อย่างที่บอกคุณหนึ่งก็ไปเห็นแหละ
ว่าเขาไปชนรถจักรยานยนต์แล้วก็ยังหนีไปแต่ถามว่าตลอดระยะทางที่ตามไป
คุณหนึ่งเขาคุยโทรศัพท์ตลอดนะนะเพราะว่าไปจะให้ตำรวจเนี่ย
มาตามจับตัวคนขับรถคนนี้ อะตอนนี้เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจ ค่ะ
ตามตัวมาให้ได้ค่ะ อืม อ๋อ